มีเรื่องของเด็กค่ะที่ต้องเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์นะคะ
บ้านไหนที่มีเด็กเล็กต้องแบบปล่อยไม่ได้เลยอะ
แม้แต่เสี้ยววินาทีจริงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังนึงที่ระยองนะคะ
เด็กผู้ชายอายุสิบเอ็ดเดือนตัวเล็กนิดเดียวค่ะ
คือมีโทรศัพท์มือถือเสียบชาร์จเอาไว้ ครับ
เด็กเขาก็คืออยู่ใกล้ใกล้คาดว่าน่าจะดึงปลั๊กออกจากแบบ
จากโทรศัพท์มือถืออย่างนี้แต่ตัวนี้ยังเสียบอยู่ตัวปลั๊กเสียบอยู่
แต่ที่ชาร์จดึงออกแล้วเอาปลายตรงนี้อมเข้าปาก

แต่ยังโชคดีที่คือเจ้าของบ้านเขาบอกว่าคือไฟเหมือนมันมาไม่เต็ม
ก็เลยไม่ถึงขั้นเป็นอันตรายร้ายแรงไม่ถึงขั้นเสียชีวิต

แต่ก็เป็นแผลช็อตปากแบบนี้ค่ะ

ก็เลยเป็นอุทาหรณ์ว่าต้องระวังจริงนะคะ
เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปบ้านของน้องผู้ชายคนนี้นะคะ

ที่ถูกไฟดูดที่ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
เป็นบ้านชั้นเดียวกึ่งปูนกึ่งไม้นะคะ
อยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล
ไปพบกับนางวิลาวันพลเสนาค่ะ
กำลังอุ้มหลานอยู่เลยเด็กผู้ชายสิบเอ็ดเดือนคนนี้นะคะข้างริมฝีปากก็เห็นแผล
อย่างที่ให้คุณผู้ชมดูไปอะแก้มขวานะคะมีรอยไหม้อยู่ นางวิลาวันบอกว่าวันเกิดเหตุ ลูกสาวนำน้องเด็กผู้ชายอายุสิบเดือนคนนี้มาฝากเลี้ยง
ก็เหมือนปกติทุกวันนะคะก็มักจะมาฝากเลี้ยง
ก็ให้น้องเขานอนเล่นอยู่หน้าบ้าน
ตัวนางวิลาวันเองก็คุยกับเพื่อนบ้านอยู่
เพื่อนของลูกสาวไปตกปลา
อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลก็เลยขอชาร์จโทรศัพท์มือถือที่บ้าน
ก็ใช้ปลั๊กที่อยู่หน้าบ้านนะคะชาร์จมือถือ
แต่อยู่ใกล้กับจุดที่น้องวัยสิบเอ็ดเดือนเนี่ยอยู่พอดีไงใกล้

จู่น้องก็แบบถูกไฟดูด
แล้วก็มีเด็กหญิงอายุสิบสามปีเข้าไปช่วย
ก็ถูกไฟดูดเหมือนกันถูกไฟดูดทั้งคู่อะค่ะ

นำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดง
รอดชีวิตมาได้แต่ก็มีแผลอยู่นะคะ
นางวิลาวันก็เลยบอกว่าบ้านไหนมีเด็กเล็กอย่าปล่อยนะ
อย่าประมาทเพราะเหตุการณ์ไม่คาดคิด
มันเกิดขึ้นได้จริงแล้วแผลใหญ่เหมือนกันนะคะ
น้องก็นั่งเล่นอยู่มาเล่นอยู่กับยาย
แกก็ไปที่ปลั๊กไฟเขาชาร์จโทรศัพท์อยู่

ทีนี้น้าก็เห็นก็เลยไป กระชากน้องออก
ไปถอดปลั๊กออก ก็เลยช่วยส่งน้องโรงพยาบาล
มีศักดิ์เป็นน้ามีศักดิ์เป็นน้าของหนูน้อยวัย
มาดูภาพกราฟิกค่ะ
นะคะก็ก่อนเกิดเหตุนะคะนางวิลาวัน
ก็นั่งคุยกับเพื่อนบ้านอยู่ที่หน้าบ้าน
แล้วก็เลี้ยงน้องวัยสิบเอ็ดเดือนไปด้วยนะคะ
เพื่อนของลูกสาวที่มาตกปลาอย่างที่บอกค่ะ
เก็บน้ำอยู่ใกล้บ้านขอชาร์จมือถือ
ก็ใช้ปลั๊กหน้าบ้านนะคะเสียบสายชาร์จ
แต่ก็อยู่ใกล้กับจุดที่น้องผู้ชายวัยสิบเอ็ดเดือนเขาอยู่
แล้วตัวนางวิลาวันเขาก็นั่งคุยกับเพื่อนตามปกติ
น้องก็คลานสิคะคลานคลานไปเรื่อย
อยู่ตรงจุดที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือ
ตรงสายชาร์จเนี่ยที่เสียบปลั๊กเนี่ยเขาดึงดึงโทรศัพท์ออก
ลั๊กเสียบอยู่นะคะแต่ตัวโทรศัพท์กับสายเนี่ยถูกดึงออก
แล้วก็เอาปลายมาดูดมาอมเข้าปาก
ก็มีน้ำลายมีน้ำไง ใช่ก็เลยถูกไฟดูดนะคะ
แล้วตัวน้าของน้องวัยสิบเอ็ดเดือนคนนี้
น้าคือเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสามนะคะ
มาเห็นก็เลยเข้าไปจับตัวเอาไว้
ถูกไฟดูดกันทั้งคู่ แล้วก็ร้องตะโกนถูกไฟดูดไฟดูดนะคะ โอ้โห
นางวิลาวันพอได้ยินก็รีบวิ่งไปถอดปลั๊กที่เสียบเอาไว้
ก็พาไปส่งโรงพยาบาล
เนี่ยค่ะก็รอดมาได้อย่างหุดหวิดนะคะ
ก็น้องตอนนี้ยังมีอาการซึมอยู่นะคะ
เพราะว่าถูกไฟช็อตถูกไฟดูดแต่ก็รอดตายมาได้บุดหวิดจริง
สาเหตุคาดว่าเป็นสายชาร์จที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ
ไม่ใช่สายชาร์จที่มาพร้อมเครื่อง
ไฟอาจจะรั่วด้วยแล้วก็ถูกน้ำลายก็เป็นสื่อนำ

คือผมว่าจะสายแท้หรือว่าสายปลอมเนี่ยนะ
แต่ว่าตามธรรมชาติของบ้านเราเลยนะ
ท่านเสียบปลั๊กชาร์จโทรศัพท์มือถือ ใช่
สายปลั๊กมันอยู่ใกล้พื้น
แล้วเราก็มักจะเสียบคาไว้อย่างนั้นนั่นแหละ
ต้องการจะชาร์จเมื่อไหร่ก็โทรศัพท์มาจิ้มโทรศัพท์มาจิ้ม

สวกสวิตช์ถ้าไม่มีสวิตช์ที่เปิดปิด

อย่าว่าแต่เด็กมาอมในปากเลยนะคุณเขียนมาสอน
บางทีตัวเราเองเดินไปเหยียบเนี่ยแล้วไฟมันรั่วเนี่ย

ช่วงนี้อยู่ที่บ้านไปดูให้ดี
เสียบค้างเอาไว้อยู่หรือเปล่าเนาะ